ท่านผู้ว่าได้อธิบายเบื้องต้นไปแล้วในเรื่องของมาตรการในการที่กทมจะ มีมาตรการในการผ่อนปลนสถานที่ต่างๆนะครับ
แต่แนวทางหลักก็คือ แปด สถานที่นะครับที่เราจะมีการผ่อนปลน
โดยทั้งแปดสถานที่นั้นนะฮะเราก็ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมว่าคงจะไม่ใช่การผ่อนปรนแบบกลับมาทำได้อย่างปกติเหมือนตอนก่อน
ทุกอย่างก็ต้องมีมาตรการในการควบคู่เรื่องของตลาดและตลาดนัด
ซึ่งในปัจจุบันก็มีการเปิดขายอาหารสด มีการเปิดขายสิ่งของที่จำเป็น และมีการเปิดขายดอกไม้อยู่
แต่ต่อไปเราจะมีมาตรการในการที่จะควบคุมตลาดให้เข้มข้นมากขึ้นเรื่องของร้านตัดผมหรือร้านเสริมสวย
ร้านตัดผมหรือร้านเสริมสวยก็หลักการเดียวกันครับ เราจะให้มีการบริการแค่ สาม อย่าง เรียกว่าตัดสระไดก็คงเข้าใจกันดีนะฮะก็คือการบริการตัดสระไดเท่านั้น
โรงพยาบาล คลินิก และสถานพยาบาล ก็จะมีคลินิกหลาย ๆ สถานที่หรือโรงพยาบาลที่เราทำการปิดไป แต่ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งที่เราทำการเปิดเนี่ยก็คือจะมีการเปิดเพราะมาตรการสนามกอล์ฟเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะห่างกัน แล้วก็มีการที่จะจ้างลูกจ้างค่อนข้างจะเยอะ ตัวนี้ทางทางกรุงเทพมหานครนะฮะได้พิจารณาว่าคงจะสามารถควบคุมได้ถ้ามีมาตรการที่เข้มข้น และสามารถจะทำให้คนกลับมาทำงานได้อย่างปกติมากขึ้น สนามกีฬาชนิดที่
การเว้นระยะห่างร้านตัดขนสุนัขก็คงจะใช้หลักการคล้ายๆกับร้านตัดผมว่าจะมีมาตรการในการควบคุมซึ่งตัวนี้เรามองแล้วว่าร้านตัดขนสุนัขเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังมีการเสี่ยงน้อยสถานที่ที่แปดนะครับก็คือสวนสาธารณะซึ่งเราจะมีมาตรการที่เข้มข้นครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกทางเดียวกันการเว้นระยะห่างทั้งหมดนี้คือหลักการ

จะปฏิบัติอย่างไรได้บ้าง อย่างน้อยก็ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แต่ว่าหลักการใหญ่ๆค่ะ คือแน่นอนจะมีข้อโต้โต้แย้งได้ทั้งหมดนะคะ ว่าอันนี้น่าจะคลายได้มากกว่านี้นะ หรืออันนี้ที่บอกว่าคลายให้แล้วเนี่ยมันปฏิบัติได้ไม่จริงหรอก เผลอๆเป็นต้นทุนมากกว่าเดิมอีก หรือแม้กระทั่งอันนี้จะคลายไปทำไมมันไม่เห็นจะเกิดประโยชน์ไปอาจจะเพิ่มความเสี่ยงหรือเปล่า คือสามารถโต้แย้งกันได้ในรายละเอียด
ปฏิบัติที่น่าจะเห็นตรงกัน ที่จะไม่เสี่ยงให้การระบาดของโควิดกลับมา น่ากังวลขึ้นอีกครั้งนะคะเราจะคุยสายแรกกันในวันนี้กับอธิบดีกรมอนามัยนะคะแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรค่ะอธิบดีสวัสดีค่ะ

อธิบดีคะสิ่งเรียนถามแบบนี้ดีกว่าถามถามคนที่เป็นหมอก่อนเลยเนี่ยนะคะ
คือมีการประเมินภาพไว้ไหมคะว่าถ้ารักษณะการผ่อนคลายเป็นไปในลักษณะที่เป็นไปในทางเดียวกัน
มีการคาดการณ์เผื่อไหมคะคุณหมอว่า อาจจะมีการติดเชื้อของผู้ป่วยใหม่ต่อวันเนี่ยขึ้นมาสูงสุดได้ประมาณสักกี่คนต่อวันคะ
ก็มีการคาดการณ์ค่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมค่ะ สักประมาณกี่คนต่อวัน
ที่คิดรู้สึกว่าเอาล่ะเรารับได้ที่ตัวเลขประมาณเท่านี้แล้วก็ยังใช้ต่อไปได้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ
ถ้าถ้าดูตามที่ที่ทางโฆษกสบคคุณหมอทวีสินแถลงนะคะ
ก็มีคาดการณ์ว่าก็ไม่อยากให้ สูงเกินกว่าที่ที่เราเคยสามารถรับมือได้ที่ไม่ไม่เกิน สี่สิบถึงเจ็ดสิบ คนต่อวัน นะคะ
แต่ครั้งจะไปวันละร้อยสองร้อยเนี่ยคิดว่าคงไปไม่ถึงถูกไหมคะ
ก็ถ้าถ้าถ้าเราเข้าใจตรงกันว่ามาตรการตอนนี้เป็นการผ่อนปรนร่วมกันแล้วก็ยังมีเรื่องที่เราร่วมมือกัน อย่างชัดเจนนะคะ
มันก็จะอยู่ที่ตัวเลขที่คาดการณ์ว่าน่าจะสามารถดูแลได้ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าก็ก็ก็เป็นมาตรการของแต่ละจังหวัดอะค่ะ คุณหมอในในส่วนของการอนุมัติเนี่ยนะคะจะไม่เอ่อในในส่วนของหมอเองเนี่ยจะเป็นคนให้ความเห็นของแต่ละจังหวัดไหมคะ
เวลาส่งมาว่าอันนี้เขาจะทำแบบนี้ได้หรือเปล่า
ก็อยู่ในคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอะค่ะ
ซึ่งในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านก็เป็นเลขาคณะนี้อยู่แล้วค่ะ ค่ะ

ตัวอย่างของกรุงเทพเนี่ยแปดสถานที่ที่จะมีการผ่อนปรนเนี่ยนะคะ
ร้านอาหารตลาดตลาดนัดนะคะร้านตัดผลร้านเสริมสวยโรงพยาบาลคลินิกสถานพยาบาล
สนามกอล์ฟสนามกีฬาสวนสาธารณะร้านตัดขนสัตว์คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์นะคะ
แล้วก็ในส่วนของการลงรายละเอียดของกรทมเนี่ยนะคะ
มีข้อไหนที่เป็นข้อห่วงใยมากที่สุดในมุมของคนที่อยู่ทางด้านสาธารณสุขคะอธิบดี
ก็อยู่ในแนวทางที่ พูดคุยกันมาโดยตลอดอะค่ะ
คือในส่วนของ ตลาดเนี่ยนะคะตลาดเนี่ยหรือตลาดนัดก็แล้วแต่เนี่ยขายได้ทุกอย่างไหมคะ
ค่ะก็คือมันดูที่ตัวพื้นที่เป็นหลักอะค่ะ
ว่าตลาดโดยส่วนใหญ่ขณะนี้ที่ได้รับอนุญาตก็จะเป็นเป็นพื้นที่โล่งแจ้งใช่ไหมคะ
แล้วก็ให้มีมาตรการเรื่องการคัดกรอง
การลดเรื่องความหนาแน่นของคนที่เข้าไปในพื้นที่
ผู้ใช้บริการกับผู้ให้บริการต้องสวมหน้ากากอันนี้ก็เป็นมาตรฐาน
การดูแลเรื่องสุขอนามัยเรื่องสุขาพิบาลเรื่องความสะอาดตามมาตรฐาน
ใช่ไหมคะแล้วก็การจัดพื้นที่ให้มีการเว้นระยะห่างค่ะ ค่ะร้านอาหารเนี่ยถามถามเรื่องร้านอาหารก่อนนะคะคือร้านอาหารเนี่ย

อาหารซึ่งอันนี้ก็กรุงเทพนะคะร้านอาหารซึ่งอยู่นอกห้าง หรือว่าอยู่นอกซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะและเดี๋ยวฉันขอขมวดรวมเข้าไปถึงร้านอาหาร
คือบางตลาดหรือบางตลาดนัดเนี่ย
เขามีร้านนั่งกินของเขาอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะคะ
คือลักษณะของร้านอาหารที่จะจะผ่อนปลนเนี่ย

ระยะห่างของลูกค้าเองหรือว่าสุขลักษณะ
จากผู้ขายผู้ซื้อระหว่างกันยังไงคะ
ร่วมกันทั้งหมดค่ะเพราะว่าอันนี้มันต้องต้องปฏิบัติ
ร่วมกันทั้งหมดทั้งเรื่องของ เรื่องความสะอาด
เรื่องของการเตรียมพื้นที่ให้ไม่เกิดความแออัด
เรื่องของตัวการจัดการเพื่อไม่ให้อยู่ในพื้นที่
ในร้านอาหารนานจนเกินไปใช่ไหมคะ
รวมกรพมเขาก็จะเพิ่มเติมงดไม่ให้มีการจำหน่าย
เพื่อตัดปัญหาเรื่องการจะนั่งเป็นเวลานาน
แล้วก็สังสรรค์กันออกไปด้วยค่ะ
จริงการนั่งกินในร้านอาหารนี่สามารถทำได้ไหมคะอธิบดี

โดยหลักการเมื่อเราผ่อนปลนมาตรการแล้ว
และสามารถจัดการเรื่องระยะห่างได้
ก็สามารถนั่งรับประทานในร้านอาหารได้ค่ะ
ซึ่งเวลาเราพูดถึงระยะห่างเนี่ย
ระยะห่างระหว่างโต๊ะของลูกค้า
โดยที่สมมุติถ้าในในหนึ่งโต๊ะถ้ามากัน
เช่นเพื่อนฝูงมาญาติพี่น้องมาครอบครัวมาแบบนี้นั่งด้วยกันได้ไหมคะ
เขาก็จะลงไปดูพื้นที่เพื่อให้จำนวนคนที่นั่งรวมกลุ่มกัน
ก็ไม่ควรจะมีจำนวนมากจนเกินไปใช่ไหมคะ
คือครอบครัวเนี่ยอันนี้เข้าใจได้
เพื่อนฝูงนี่ต่างคนต่างมาจากคนละบ้านนะคะใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ควรจะต้องมีการจำกัดของการพื้นที่ของการรวมกลุ่มกันนะคะ
สมมุตินะคะว่าถ้าเป็นบ้านที่มีสมมุติว่าสักสี่ห้าคนขึ้นไป

คือร้านอาหารก็คือให้บริการแบบนั่งในร้านร่วมกันได้ใช่ไหมคะคุณหมอ

ว่าท่านสามารถทำทำพื้นที่แบบที่นั่งต่อโต๊ะด้วยจำนวนคนห้าคนได้ไหม
เพราะเขาจะถูกกำหนดทั้งในเรื่องของว่าในพื้นที่เขาทั้งหมด
เขาวางได้กี่โต๊ะใช่ไหมคะแล้วแต่ละโต๊ะต้องห่างกันเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นถ้าร้านที่ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก
โอกาสจะมีโต๊ะแล้วนั่งห่างกันตามสมควรเนี่ย
ในจำนวนคนหลายคนซึ่งมันก็จะปฏิบัติได้ยากอยู่แล้ว
นะคะแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำด้วย อืมเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าว่า
ขนาดโต๊ะอาจจะอยู่ที่ประมาณ
หนูคิดว่าน่าจะอยู่สามถึงสี่คนนะคะโอกาสจะเห็นโต๊ะต่อยาวกันสิบคน
อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะยังทำไม่ได้อะค่ะ
ลองถามเผื่อนะคะอธิบดี ที่ยกตัวอย่างของกรุงเทพที่เขากะว่าจะเปิด
ก็เปิดให้แค่การตัดผมสระผมดรายผมนะคะ
ทีนี้สมมุติว่าคนที่เรียนคิดเผื่อโดยเฉพาะทางสุภาพสตรีนะคะ
เช่นบางคนต้องการจะดัดผมเพราะว่าผมมันไม่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
มันไม่มีทรงแล้วหรือว่าบางคนต้องการทำสีผม
เพื่อแบบความมั่นใจนะคะคือก็ยังไม่ได้เหรอคะ
มันเป็นเรื่องระยะเวลาที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็ส่วนใหญ่ร้านตัดผมนี่มักจะเป็นเป็นติดแอร์ใช่ไหมคะ
ก็คืออยู่ในห้องปิดแล้วก็พยายามให้ท่านเข้าไปอยู่ในพื้นที่ช่วงสั้นใช่ไหมคะ
ทีนี้เขาก็เข้าไปดูตัวกิจกรรมว่าบางตัวมันก็จะกลายเป็นว่า
ท่านก็จะต้องอยู่ในพื้นที่นั้นเป็นเวลานาน
เขาก็พยายามว่าเอาเท่าที่จำเป็นก่อนในในการผ่อนปลนในใน
คือไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดใดโดยวิธีปฏิบัติทางสาธารณสุข
ถ้าเป็นพื้นที่ปิดโดยเฉพาะใน
ซึ่งมันอาจจะเป็นส่วนใหญ่ของที่ให้บริการนะคะคือที่ติดแอร์จริงไม่ดีไม่ดีเลยสำหรับช่วงนี้
ถ้าจะถ้าจะกลับมาใช้งานแบบเต็มรูปแบบก็คือไม่เหมาะเพราะไม่มีการถ่ายเท

แต่ถ้าต้องมีจริงก็คือขอให้เข้าไปพร้อมกันทีละน้อยแล้วใช้เวลาอยู่ที่นั่นให้น้อย

อันนี้ปรับตัวมากคือต่อให้เปิดนี่ปรับตัวมากเลยนะคะเนี่ย
ทีนี้ในส่วนของสนามกีฬาค่ะสนามกีฬาเนี่ยของกรุงเทพนะคะยกตัวอย่างของกรุงเทพเนี่ย

หรือว่าวิ่งเนี่ยนะคะคือน่าจะเป็นไปได้

สำหรับกีฬาในลักษณะของเทนนิสกับแบตมินตัน
โดยหลักปฏิบัติทางสาธารณสุขค่ะคือ

มีการสัมผัสใกล้ชิดหมายถึงว่าเข้าไปเบียดเสียดกัน
หรือมีการสัมผัสตัวกันอันนี้ก็จะต้องค่อยเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าตอนนี้ที่ประกาศจะเป็นส่วนใหญ่เป็นรูปแบบพื้นที่โล่ง
แล้วก็ตัวประเภทกีฬาเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาสัมผัสตัวกันใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นฟิตเนสนี่ไม่ได้เลยตอนนี้ไม่ได้เลยถูกไหมคะ
เสร็จตอนนี้อยู่ในต้องเตรียมการก่อนค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะในส่วนของ หลักโดย รวมที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะคะ
มันจะเริ่มผ่อนคลายในเดือนซึ่งอย่างวันนี้ในกรุงเทพก็มีหลายจุดที่ฝนตกแล้วก็ตกหนักนะคะ
กลายเป็นน้ำท่วมกรุงเทพกลับมาอีกครั้งเนี่ยนะคะคือในเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ฝนคืออาจจะไม่ถึงกับฝนตกหนักแต่ว่าความชื้นนะคะ
ว่าอาจจะกลับมา รุนแรงอีกครั้งคะอธิบดี
มันจะผสมกันกับกลุ่มอาการที่เรารู้ว่าช่วงหน้าฝนก็มีโอกาสเรื่องไข้หวัดไข้หวัดใหญ่

เพราะว่าจำนวนผู้ป่วยที่มาตามเขาเรียกว่ามาโรคตามฤดูกาล
ใช่ไหมคะรวมไปจนถึงตัวโควิดมันก็จะในขณะที่โควิดก็ก็ถ้าสถานการณ์ยังคงที่ดีอยู่นะคะ
แต่ว่าตัวโรคตามฤดูกาลของหน้าฝนก็จะเข้ามา
ซึ่งตรงนี้ส่วนใหญ่ก็กลุ่มอาการเริ่มต้นก็จะใกล้เคียงกันด้วย
ก็ยิ่งจะต้องทำงานเรื่องการควบคุมโรคเรื่องการวินิจฉัยแยกโรคใช่ไหมคะ
เพื่อให้ไปสู่การรักษาโดยเร็วอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการ
ต้องควบคู่กับเรื่องผ่อนปนทั้งหมดอะค่ะ
ว่าการทำงานด้านควบคุมโรคนี้ก็ยังต้องเข้มแข็งต่อไปค่ะ

หรือว่าเริ่มอาจจะมีปัญหาใดขึ้นมาเดี๋ยว
รบกวนท่านอีกนะคะยังไงตอนนี้ขอบคุณอธิบดีก่อนนะคะ

เสียงจากคนที่เตรียมเปิดขายของบ้าง
ว่าหลักปฏิบัติถ้าออกมาคร่าวประมาณนี้
วิธีการทำงานของเขาจะเปลี่ยนไปไหม

หรือว่ากลับมาแบบนี้แล้วมันครึ่งกลางเนี่ยขายแบบ ส่งไปที่บ้านคนเลย
เหมือนเดิมดีกว่าหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าร้านอาหารนะคะหรือแม้กระทั่งของที่ขายในพื้นที่ที่ที่เตรียมจะเปิดให้นะคะ
จะกลับมาได้เหมือนเดิมแต่ว่าวิธีปฏิบัติเนี่ยจะจะต้อง
เขาเรียกอะไรจะต้องผ่อนไปจากเดิมมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจำนวนการให้เข้าออกระยะของตัวร้านนะคะ
หรือวิธีปฏิบัติของคนขายเองแม้กระทั่งอย่างอย่างเราเนี่ยนะคะ
ไปซื้อเราก็ต้องมีวิธีปฏิบัติที่ต้องระวังให้คนขายเขาด้วยนะคะ
วันนี้เราจะคุยกับหนึ่งสายค่ะเป็นเจ้าของร้านขายอาหารในตลาดรถไฟนะคะ
มีอยู่สองสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
เราคุยกับคุณโอนะคะหรือว่าคุณอาริยาวีระกานนท์นะคะ

คุณโออุ้ยนี่ งานไม่ค่อยหนักเนอะช่วงที่ผ่านมาหน้าใสสดใสเลยใช่ไหมคะ
งานหนักดีกว่าเนอะอยากทำงานหนักเนอะ
อยากทำงานหนักค่ะอยากเจอลูกค้าอยาก อยากสนุกอยากได้ เจอคนเยอะๆ อื
ดูสิขนาดนั่งคุยกับดิฉันยัง ยังเหม่อมองนึกภาพอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะนึก ภาพบรรยากาศอยู่ ค่ะ
คุณโอคะช่วงที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ทุกที่แบบต้องปิดไปตามตามกันเนี่ยนะคะ
ขายแบบส่งไปถึงบ้านไหมหรือว่าหยุดเลยคะ
แล้วก็พอตอนตอนแรกอะค่ะที่ที่รัฐบาลสั่งตลาดปิดเราก็ปิดไปก่อน
เราก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเราเปิดดีกว่า ประมาณเนี้ยค่ะ
ทีนี้คุณโอละ ค่ะร้านคุณโอเนี่ยนะคะรายได้เนี่ย สัดส่วนที่ใหญ่กว่า
คือขายที่ร้านใช่ไหมไม่ใช่ส่งออกข้างนอก

ถ้าสมมุติเราลองเปรียบเทียบช่วงเดือนที่ตลาดปิดนะคะ
ยอดขายลดลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
แทบแทบจะ เก้าสิบเก้า
เลยนะคะ โอ้โหไม่น่าถามเลยเนาะ คือคือ
คือธุรกิจส่งอาหารมันดีก็จริง
แต่ว่ายอดขายมันไม่ง่ายเหมือนตอนเปิดร้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ทีนี้ค่ะคุณโอได้คุยกับเพื่อนไหม

แต่คนที่ขายอยู่ในตลาดด้วยกันเนี่ย

เขาหาเงินจากไหนมาใช้กันในช่วงเดือนที่ผ่านมาบ้างคะ
คือจริงที่คุยบางคนก็

เออก็จะมีแบบที่ที่ที่เพื่อนกันก็

แต่ทุกคนที่ที่รู้จักเนี่ยส่วนมากจะมีเงินเก็บไงคะ
คือไม่ได้ประมาทในเรื่องของการใช้เงินกัน
เขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากมาย
ก็คือรอระยะเวลาว่าเมื่อไหร่ที่จะ
มีการหายจากโรคนี้ไปอะไรเงี้ย

คุณโอดิฉันขออนุญาตถามให้เห็นภาพแบบนี้นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเวลาคนที่ทำธุรกิจแบบ
ได้ได้เงินสดรายวันแบบนี้เนี่ยนะคะ
คิดว่านะคะจะอยู่ได้เนี่ยโดยที่ไม่เดือดร้อน
ถึงกับเข้าเนื้อจนแบบไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตรึงได้สักกี่เดือนคะส่วนใหญ่
เดือนนี้ก็น่าจะ รู้เรื่อง แล้วนะ หกเดือน หกอืม อืม อืม
เดือนนี้น่าจะส่งผลกระทบแล้วค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีค่อยผ่อนคลายแล้วนะคะ
แต่ว่าวิธีปฏิบัติมันจะต่างไปมากเลยอะค่ะ
คุณโอคิดว่ามันทำให้เราต้องปรับตัวเยอะไหม
กับวิธีปฏิบัติใหม่ทั้งหมดเลยที่จะออกมาค่ะ
เริ่มต้นที่ที่เราหยุดในในในช่วงนี้
มันก็เหมือนเราเป็นการผ่อนคลายในระดับหนึ่งทำ
คือใจจะเย็นขึ้นนะคะทำอะไรก็จะแบบ
เพราะเรามีเวลาเยอะไงฮะเราก็จะเย็นขึ้น
แล้วเราเราก็คิดว่าถ้าเกิดการเปิดใหม่เนี่ย
เราก็จะค่อยคิดค่อยเริ่ม
เหมือนเราเราเริ่มต้น ทำทำธุรกิจใหม่เลย
ถ้าเราเริ่มจากเล็กๆไปหาใหญ่อะค่ะก็ ก็น่าจะสบายใจกว่า

คุณโอคิดว่า ร้านของตัวเองเนี่ยถ้าสมมุติแบบ
มันจะต้องมีการเว้นระยะเว้นระยะของลูกค้านะคะ

แล้วถ้าคิดถึงต้นทุนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจ่ายค่าที่นะคะ
ต้นทุนน้องที่เป็นพนักงาน
หรือของที่คือทั้งหมดเนี่ย

ถ้าสมมุติวิธีปฏิบัติใหม่ออกมามันไม่สามารถทำให้เราทำได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์.

ไม่สามารถจะเกลี่ยต้นทุนลงมาได้เหมือนวิธีปฏิบัติคะ
มันคงไม่น่าที่จะได้เท่าเดิมอะค่ะ

มัน ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร

คือดิฉันไม่แน่ใจว่าทุกที่ใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่า
สำหรับคนให้เช่าพื้นที่ทำร้านเนี่ยนะคะ
ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเขาเปิดกลับมาแล้ว
เขามีส่วนลดให้ด้วยไหมใช่ไหมคะ
หรือว่า น้องๆเนี่ยเราสามารถจะจ่ายเขาแบบไม่เต็มไม่ ค่ะ
ไม่เต็มค่าจ้างเขาได้ไหมเพราะว่าลูกค้าต้องน้อยลง
ก็คือทำงานน้อยลงเบาลงใช่ไหมคะ
หรือว่าคนที่เราซื้อซื้อของสดจากเขามาเนี่ย
เราสามารถลดจำนวนจากเดิมที่เคยซื้อลงมา

คือทุกอย่างมันต้องปรับสัดส่วนลงมาแบบนี้การคำนวณต้นทุนนะคะ
คือคุณโอคิดว่ามันมันดีกว่าไหม
แล้วค่อยไปเปิดแบบทีเดียวให้มันแบบเกือบฟื้นตัวเลยอย่างนี้ค่ะ
ถ้าในมุมมองก็คิดว่าน่าจะเปิดเปิดแต่ว่า เอ่อไต่ระดับไปดีกว่าค่ะคือเปิด เปิดเปิดเพราะ อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าข้อแรกที่ว่าในเรื่องของค่าค่าสถานที่ค่าเช่าอะนะคะ ตรงเนี้ย ก่อนหน้าที่จะปิดเนี่ย
ทางตลาดเขาก็ค่อนข้าง ช่วยเหลือทางแม่ค้าพ่อค้าเยอะพอสมควรนะคะ
เราก็เข้าใจในมุมมองของเขาที่เขาแบกรับของเราไว้
แล้วก็ในส่วนของลูกน้องเนี่ยตอนนี้เราเราก็ยังตัดประเด็นได้
เพราะว่าน้องอยู่อยู่อย่างน้องเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ
เป็นลาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้สามารถที่จะเข้ามา
ก็จะมีคนที่อยู่ในในกรุงเทพในพื้นที่อยู่ก็พอที่จะเรียกมา
เริ่มต้นสตาร์ทกันแบบ น้อยๆไปก่อนได้
แล้วในสัดส่วนของต้นทุนของสินค้าต้นทุนของของวัตถุดิบอะ
เราก็สั่งน้อยไปก่อนแล้วค่อยเพิ่มเพิ่มมากขึ้น
ซึ่งตอนนี้ค่ะทาง ทางแม่ค้าทางคู่ค้ากันเนี่ย
ก็ค่อนข้างเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์พอสมควร ค่ะ อืม อื
คุณโอค่ะมีเพื่อนที่สมัครเราไม่ทิ้งกัน
แล้วได้เงินเยียวยาแล้วบ้างไหมคะ
ไม่ได้ยินข่าวนะคะ ก็ยัง
ไม่ได้ยินข่าวนี่คือไม่ ไม่รู้ว่าใครสมัครบ้างหรือว่า
ใช่ค่ะคือใช่ไม่ไม่ไม่ทราบว่าใครสมัครบ้าง

มีอยู่คน ไม่คือมีคนถามนะคะว่าลงทะเบียนไปหรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าไม่เราเราไม่ได้เดือดร้อนถึงขนาดนั้น
เราปล่อยให้คนที่เขาเดือดร้อนลงดีกว่า
ก็เลยเหมือนเหมือนกับว่าเราปล่อยสิทธิ์ให้คนอื่น

แทนที่เขาจะแชทเข้ามาเพื่อจะสมัครได้อย่างเงี้ย

ถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนเราก็ไม่เข้าไปตรงนั้น อืมค่ะ

ถ้าเราเข้าสิทธิ์แล้วเป็นของเราก็คือของเรานะ
ไม่มีโคต้าแบบสิบคนแรกร้อยคนแรก

ให้ลองพูดแทนเพื่อนที่เป็นผู้ประกอบการ
ฉันก็ไม่แน่ใจควรจะเรียกลายลายใหญ่ลายกลางนะคะ
แต่ว่าถ้าเอาใจของทุกคนที่แบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
สิ่งที่อยากให้ทางรัฐช่วยเนี่ย
มีอยากให้เขาช่วยเหลือหรือเยียวยาหรือว่าอย่างน้อย

หลังจากที่เราค่อยผ่อนคลายแล้วจะค่อยกลับมาค่ะ
ก็อาจจะค่อยฟื้นฟูทางคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอะค่ะ
คือก็อยากให้เขาแบบทุกอย่างกลับมาให้มัน
มันก็เร็วมันคงไปไม่ได้นะคะ
แต่เราอยากให้ทางรัฐบาลดูแล
ประเทศในเรื่องของของโลกให้มันหายขาดจริง
เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้ากลับมาแบบ มาทำประกอบกิจการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ ก็ประมาณนี้ค่ะ
เอาจริงคือโรคเราก็กลัวนะคะ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอดเนี่ยก็กลัวเหมือนกันล่ะนะคะ
โดยเฉพาะ คนที่ทำธุรกิจแบบคือต้องได้รายได้วันต่อวัน
เพื่อหมุนแล้วก็ต่อไปเรื่อยเนาะนะคะ
ยังไงตอนนี้เนี่ยขอบคุณคุณโอมากเลยนะคะ

เผื่อจะได้เป็นเสียง สะท้อนแทน เพื่อนๆด้วยนะคะ ได้ ค่ะ
ขอบคุณคุณโอนะ คะ สวัสดี ค่ะ ได้ ค่ะยินดีค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมาก

เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าขอไปที่บุรีรำค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราลองเราลองของกรุงเทพเป็นเป็นตัวอย่างนะคะ
แต่ว่าแน่นอนไม่ใช่ประเทศกรุงเทพนะคะ
เราต้องไปดูจังหวัดอื่นบ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราไปที่จังหวัดบุรีรำนะคะ

คุณหมอค่ะของบุรีรำเนี่ยจะเริ่มคลายวันที่หนึ่งพฤษภาคมไหมคะ
หรือว่าเริ่มบางส่วนไปก่อนแล้วคะ
ยังครับยังตามประกาศของท่านผู้ว่าการจังหวัด
จะเริ่มวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ครับ
ค่ะของบุรีรัมย์นี่เปิดกี่สถานที่คะ
หลักเราก็เปิดตลาดนัดถนนคนเดินนะครับ
แล้วก็ เปิดร้านอาหารนะครับทั้งที่เป็นร้านอาหาร และก็แผงลอยนะครับ
แล้วก็ในส่วนที่สามก็คือรถเร่นะครับ
ที่ตามไปขายอาหารหรือว่าอะไรตามหมู่บ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ เอ๊ะคุณหมอค่ะถ้าสมมุติเราฟังแบบนี้
อย่างตลาดนัดถนนคนเดินแผงลอยเนี่ยนะคะ
เฉพาะของกินหรือว่าได้ทุกได้ทุกของเลยคะ
มีเฉพาะของกินครับเป็นเป็นอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จ
แล้วก็ผลิตผลทางการเกษตรครับก็
ฝรั่งมังคุดอะไรอย่างนี้นะครับมะละกอผักปุ้งคณะอะไรอย่างนี้
เราอนุญาตให้ขายเพราะว่าอันนี้คือรากย่าอย่างแท้จริงเลยครับ
ทีนี้อย่างร้านอาหารนะคะอย่างนี้ถ้าลองดูของกรุงเทพ
กรุงเทพเขาก็จะจำกัดไว้ว่าร้านอาหารเนี่ยก็ต้องเป็นร้านอาหารที่อยู่นอกห้างนะคะ
อย่างของบุรีรำเนี่ยเวลาร้านอาหารเราพูดถึงเนี่ย
พูดถึงร้านอาหารนอกห้างหรือในห้างก็ให้เปิดแล้วคะ
เราเราให้เปิดทั้งหมดครับต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับ
ห้างสรรพสินค้าเนี่ยที่เดิมทีเราสั่งปิดเนี่ย
เรามีข้อยกเว้นก็คือเราให้เปิดร้านอาหารที่อยู่ในห้างนะครับ

ใช่ครับยังไม่ให้นั่งยังไม่ให้นั่ง
ร้านอาหารทุกร้านเราไม่เคยสั่งปิดแต่ว่าเราไม่ให้นั่งนะครับ
แล้วตอนนี้คลายมาตรการเราเราก็จะคลายให้ให้จัดที่นั่งได้
แต่ต้องมีมาตรการที่เรากำหนดไว้มีประมาณสิบสองข้อครับ
เอาคร่าวได้ไหมคะคืออย่างสมมุติดิฉันไปร้านอาหารที่บุรีรำเนี่ย
ว่าจะอยู่ในห้างนอกห้างก็แล้วแต่แล้วอยากเข้าไปนั่งกินด้วยนะคะ
ดิฉันต้องมีจำกัดไหมคะคุณหมอว่าจอมขวัญต้องไปได้กับอีกไม่เกินกี่คน

อย่างนี้ผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนถ้าคุณจอมขวัญมาที่บุรีรัมย์
มาจากกรุงเทพเลยเนี่ยคุณจอมขวัญจะเข้าร้านอาหารที่บุรีรัมย์

บุรีรำเราใช้มาตรการปิดเมืองอยู่นะครับ

เปิดเฉพาะ เปิดบ้านเฉพาะคือให้คนรากย่าได้ทำมาค้าขายกัน
เพราะฉะนั้นคุณจอมขวัญเข้ามาในเขตจังหวัดบุรีรำ

ขอถามใหม่จอมขวัญเป็นคนบุรีรำจอมขวัญจะเข้าไปนั่งกินอาหาร
ในร้านอาหารบุรีรำไปได้ทีหนึ่งกี่คนคะ
อย่างนี้ครับคุณจอมขวัญจะไปกี่คนก็ได้แต่ทุกคนที่ไปทุกคนที่ไป
จะต้องมีบัตรประชาชนที่มีสติ๊กเกอร์แปลว่าคุณจอมขวัญต้องผ่านการสกรีน
ระดับหนึ่งแล้วที่ว่ามีสุขภาพแข็งแรง
ไม่มีสัญญาณของการเจ็บป่วยหรือการติดเชื้อ
ไม่ไอไม่พอไม่มีไข้คุณจอมขวัญก็จะเข้าไปได้
แต่อันนี้ครับในสิบสองข้อของร้านอาหารเนี่ยมันจะมีการจัดลักษณะ
เรียกว่าจัดเก้าอี้จัดโต๊ะต่างเนี่ยต้องให้ห่างกันสองเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจอมขวัญเข้าไปแล้วไป ที่นั่งไม่พอ

คราวนี้โต๊ะเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษจากที่เคยที่เคยเราเคยทานอาหารอยู่กัน
ส่วนใหญ่ถ้าไปหลาย ๆ คนคุณจอมขวัญคงนึกออกนะฮะเรามักจะต่อ

และระยะห่างของของคนที่จะนั่งเนี่ยถ้าหากว่าไม่ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรเราไม่อนุญาตนะฮะ
เราให้ให้หนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นถ้าโต๊ะเล็กเนี่ย

ในตรงกลางของโต๊ะเนี่ยนะฮะที่จะนั่งทานอาหาร
จะมีฉากกั้นฉากกั้นระหว่างคนที่หนึ่งกับคนที่สองครับ
เวลาคุณจอมขวัญนั่งลงไปแล้วเนี่ยจะต้องเหนือหมายความว่าผากต้องสูงกว่าศีรษะ
เมตรแล้วมีฉากกั้นเป็นกากบาทอยู่ตรงกลาง
แปลว่าอะไรฮะแปลว่าท่านก็คุยกับใครไม่ได้คุยได้ยินแต่เสียง
อาจจะมองหน้ากันได้นิดหน่อยเพราะว่ามีฉากนั้นอาจจะทำเป็นพลาสติกใส
อยู่ตรงกลางที่จะมองหน้ากันบ้างแต่ว่าการพูดคุยจะไม่มีการกระเด็นน้ำลายกระเด็นใส่กันนะครับ อ่า

กำลังจะบอกว่าไม่ไม่ต้องไปถึงประเด็นอื่นแล้วค่ะคือฟังแค่นี้คือซื้อกลับบ้านเหมือนเดิมดีกว่าไหมคะ
อันนี้อันนี้จริงแล้วอย่างนี้ครับประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงร้านอาหารอย่างเดียว
ประเด็นคือตลาดนัดถนนคนเดิน

ต้องเรียนว่าต้องเรียนว่าบุรีรำเนี่ยไม่ใช่กรุงเทพมหานคร
หมายความว่ายังไงฮะหมายความว่าร้านอาหารเมื่อสักครู่เนี่ยที่มีการสัมภาษณ์กันเนี่ยเขาสามารถ delivery ได้
เขาสามารถที่จะขายแบบเออแต่ทีนี้เราขายได้ Delivery เนี่ยเป็นเฉพาะอาหารบางประเภท
หรือว่าจะเทคโฮมไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นปัญหาอยู่นะ
แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับปัญหาอยู่ตรงที่พ่อค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายที่นำไม่ไม่มีระบบ Delivery
นึกออกไหมฮะสินค้าผลิตออกมาแล้วไม่รู้จะไปวางขายที่ไหนตลาดนัดก็ไม่ได้ให้ฝากขายถูกสั่งปิด

ตรงนี้เป็นประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นเราจึงเปิดให้คนกลุ่มนี้มามีตลาดนัดสามารถเปิดให้มาขายให้กับพี่น้องประชาชนในคนบุรีรัมย์ด้วยกัน นะครับ
เพื่อให้ทำมาค้าขายได้ในในสภาวะเศรษฐกิจซึ่งมันสร้างความลำบากไปทั่วโลกขณะนี้
เราจึงพอจะแง้มแง้มบ้าง แง้ม แง้มบ้างให้คนกลุ่มนี้ได้มีโอกาสได้สร้างเศรษฐฐานะของตัวเองขึ้นมาบ้างครับอื ม
อ่าคือต้องการจะผ่อนปลนให้กับคนขายในลักษณะอื่นๆได้ขายเพิ่มมากขึ้นมาก
คือถ้าเรียนฟังอย่างนี้นะคะคือว่าจริงอำนวยความสะดวกให้คนหาเงินมากกว่าที่จะอำนวยความสะดวกให้แบบเหมือนกับการ ความคึกคักจะกลับมาอีกครั้งในแง่ของคนจับจ่ายไม่ใช่
แต่ว่าคือคนจับจ่ายเขามีวิธีของเขาอยู่แล้วเขาจะสั่งอันไหนมาบ้านเขาเขามีเขามีทางเลือกอยู่ที่มือถือเขาใช่ไหมคะ
แต่คนขายไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมที่จะส่งโดยรับออเดอร์จากมือถืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับประเด็นหลักที่ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ก็เลยไม่ไม่ได้นิยามว่าต้องเป็นเฉพาะของกินเท่านั้นเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากที่ไม่ได้ขายของกินเขาก็ต้องมีเงินใช้เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประเด็นคืออย่างนี้ฮะของกินที่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายแต่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นขนาดย่อม
คุณจอมขวัญนึกภาพออกไหมตลาดนัดเนี่ย

คือตลาดนัดเป็นที่รวมของพ่อค้าแม่ค้าลายย่อยที่เอามารวมกัน
เป็นจุดสวนรวมให้คนมาเดินซื้อ
อันนี้พอเขาเขาถูกจำกัดสิทธิ์ตอนที่ช่วงโควิดเนี่ยที่เราประกาศของท่านผู้ว่าเขาก็เลยไม่มีโอกาสได้ขาย
เราก็จะจัดสถานที่นี้ให้ขายเพียงแต่ว่าสถานนี้สถานที่นี้ต้องมีมาตรการที่ที่ที่จำเป็นทางด้านสาธารณสุข
เช่นตลาดเนี่ยมันต้องจำกัดคนว่า
จะเข้าได้เนี่ยกี่คนหนึ่งคนเนี่ยใช้พื้นที่สี่ตารางเมตรจะเข้าได้กี่คนจะออก
ตอนไหนเข้าไปเติมเท่าไหร่มีคนดูแลครับ
แทรกคุณหมออีกนิดเดียวขอสั้นคือบุรีรำที่เปิดที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือของกินนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งของปรุงแล้วนะคะหรือว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตร
เรียนถามเผื่อว่าแล้วสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของที่ไม่ใช่ของกิน
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับตอนนี้
กำลังจะถามว่าแล้วมีแผนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ไหมคะ
พฤษภาคมนี้คือทำการเราได้ได้พูดคุยกันว่าเราเปิดล็อตนี้ไปก่อนครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษานี่เราเป็นศูนย์มาตลอดนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่มีเคสแล้ว
เพราะฉะนั้นคือโดยเบื้องต้นพฤษภาที่ได้แน่ก็คือของกิน

แต่ว่าของลักษณะอื่นเดี๋ยวรอก่อน

แต่เมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจเนอะคุณหมอค่ะ ใช่ครับ

ยังไงขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอที่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะคะ

คุณผู้ชมยังมีอีกหลายจังหวัดนะคะ
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการประชุมของแต่ละจังหวัดนะคะ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าของจังหวัดคิดออกมาเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยฝืนกับทางสบคศูนย์กลางหรอกนะคะ
แต่ว่าของแต่ละจังหวัดก็จะมีความแตกต่างกันไป

รอการยืนยันของจังหวัดของคุณผู้ชมนะคะ

แต่น่าจะผ่อนออกกว่าเดิมได้เยอะหน่อยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับ
รายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ